สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทยติด สัญจรทั่วอาทิตย์

ไปสัญจรทั่วไทยกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นิวนาวก็ทำหน้าที่
น้องใบตองเขายังอยู่ที่จังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ไปดูธรรมชาติไปขึ้นคงขึ้นเขา
ติดอกติดใจยังไม่ยอมออกจากป่าเลย
โอ้เหรอแล้วจะกลับมาไหมอะใช่

สงสัยโดนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ติดอกติดใจไม่ยอมกลับเข้ามากรุงเทพแล้ว
อืมก็มันธรรมชาติมันดีคุณ ติดใจมันสวยมันสวย
ชอบล่ะ อ่าประมาณนั้นยังไงเดี๋ยวน้องเขาก็จะกลับมาแล้วล่ะ

วันนี้คุณนิวนาวปฏิบัติหน้าที่แทนอีกหนึ่งวันนะ ใช่ค่ะก็
หนึ่งวันเนาะเจอกันวันอาทิตย์วันนี้แหละนะคะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมจะมีแต่ความสนุกสนุกสนานแน่นอน
วันนี้นะครับเห็นอะไรแปลกหูแปลกตาใช่ไหม
หมายถึงว่าแปลกไปจากเดิมที่มาปฏิบัติหน้าที่แทนน้องใบตอ
เพราะฉะนั้นเราพูดคุยกับคุณผู้ชม
เรื่องของอะไรที่มันแปลกดีกว่า
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงต้องเคยเจอเรื่องแปลกมาเยอะ
ต้นไม้แปลกบ้างล่ะสัตว์แปลกบ้างล่ะ
เพราะฉะนั้นส่งไลน์มาคุยกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า
เรื่องแปลกที่คุณผู้ชมเคยเจอคืออะไร
บอกไว้ก่อนเลยตรงนี้นะว่า

บางคนเดี๋ยวจะเตรียมแล้วเนี่ยเตรียมไลน์
บอกว่าคุณชนะนี่แหละแปลกที่สุดเท่าที่เคยเจอ

คำตอบนี้ไม่ได้ใช่ไหม

อย่างเช่นคุณผู้ชมถ้าดูรายการตลอดข่าวอยู่แล้ว
ก็จะเคยเจออย่างเช่นวัวหกขาบ้างล่ะ
โอ้ใช่พวกสัตว์ประหลาดที่มันมีอะไรงอกออกมาอย่างนี้ไง

ไม่จริงเหรอมันก็ดูแปลกประหลาดกว่าปกติ

บางทีก็ไปเจอหมูป่าที่เดินบินทบาทตามพระ

อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของสรีระแล้ว

เป็นวิถีอะไรชาวบ้านชุมชนก็ที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เหมือนกัน

เยอะแยะไปหมดเลยอย่างเช่นค้างคาวเนี่ยทำไปเล่นไปคุณรู้ไหม
ค้างคาวมันไม่ได้มาเกิดมาจากค้างคาวนะ

ที่คุณผู้ชมอยากจะมาพูดคุยกับเราสด

หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางเข้าไปที่ช่องเพิ่มเพื่อน
แล้วก็พิมพ์ตรงช่องคำว่าค้นหา

ปุ๊บก็คุยกันสดหน้าจอแบบนี้นะครับ

แฟนเพจตลอดข่าวค่ะคุณผู้ชม
ก็ยังสามารถไปคอมเมนต์กันได้
เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะสื่อสารกันนะคะ
อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องแปลกที่คุณผู้ชมเคยเจอ
มันแปลกยิ่งกว่าคุณชนะหรือเปล่า
เอาล่ะดิฉันก็มีเรื่องแปลกมาอวด

ปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเราเจอเหมือนออด

มันก็จะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมอะไรทั่วไปปกติ

มันมีความฟรุ้งฟริ้งมีความขนมิ้งเหลือเกิน

เสียงของออดนี่ก็โอ๊ยหวานแหวว

ก็ลุกกันมาโชว์สเต็ปเฟี้ยวฟ้าวกันสุดฤทธิ

Okay, next is correct with จวนแล้วจวนแล้ว เดี๋ยวรอ
ดู เป็นไงคะคุณ

มันเหมือนเป็นสีสันยามเลิกเรียน
คือเหมือนช่วงพักเบรกหรือว่าหมดคาบเรียนอย่างนี้ค่ะ
เราเรียนมาทั้งชั่วโมงอาจจะแบบเออง่วงเหงาหาวนอน
มาเจอออดแบบนี้ดูสิบรรดาเด็กนักเรียนหลังห้อง หนุ่มทั้งนั้นเลยอะ ก็

ครับมันก็ดูน่ารักดี
ออกไปโชว์สเต็ปกันโอ้โหน่ารักมุ้ง
คือเขาคงจะรอเวลาอยู่แล้วนะคุณครูก็สอนไปเถอะ
นักเรียนก็นับถอยหลังเขาดาวกันเลย

เอ้าก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
มีอะไรแปลกแบบนี้ให้ได้ดูกันเยอะจริง
ต้องมาโชว์กันใครมีของแปลกของดีของเด็ดนะ
บอกเลยอะไรที่มันแปลกเนี่ยแหละ
มันเป็นอะไรที่โลกจำได้อย่างแม่นยำ

ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
รวบรวมเอาไว้แล้วนะครับในช่วงของตลอดข่าวขำ
เดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวของธรรมดาเนี่ยนะ
โลกไม่จำเพราะฉะนั้นมันต้องแปลกเอาไว้ก่อน
มีอะไรบ้างไปติดตามครับ
ตลอดข่าวขำวันนี้ไปดูเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดา
ก็ธรรมดาโลกมันไม่จำจริง
แต่จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เรื่องแรกที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมต้องเรื่องนี้เลย
เมื่อนักเรียนคนนี้เขาอยากจะทาแป้งแบบบางเบา
ให้หน้าขาวใสก็เลยมีวิธีทาแบบฉบับที่ไม่เหมือนใครแบบนี้นี่แหละครับ
แต่
แหม ถ้าแบบนี้เนี่ย
ทาทั้งวันน่าจะขาวใสไหมล่ะครับเนี่ย

ษฐกิจจะแห้ง ห้วย มันก็ต้องสวยไว้
ส่วนคลิปเรื่องราวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเรื่องต่อไป
เรื่องนี้เนี่ยโลกต้องจดจำแน่นอนครับ
เพราะท่าทางในการทำการบ้านของน้องเขาเนี่ย
มันช่างอ่อนช้อยอรชรไปหมด
ขาไปไหนล่ะครับนั่นน่ะ
จะอ่อนไปไหนล่ะครับ

ถ้าแบบนี้ไม่รู้ว่าการบ้านหรือท่าทางของน้อง
อะไรจะยากกว่ากันล่ะครับเนี่ย

ไปกันต่อที่โรงเรียนนี้เลย
นี่นะคือการทำบัตรนักเรียนรูปแบบใหม่
ไม่ใช่มายืนทำหน้านิ่งนะ

นี่ไงนางแบบนายแบบ
มากันเรียบร้อยมากันเพียบพร้อม
เนี่ยนะแค่ทำบัตรนักเรียนนะเนี่ย
แหม ออกท่าทางกันขนาดนี้เนี่ย
นี่บัตรนักเรียนหรือจะสมัครนางแบบนายแบบกันล่ะจ๊ะหนู

ไปดูกันว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาโมโหอะไร
ถึงได้ตบรถกันแบบนี้ครับ
นี่นะคือลีลาเช็ดรถของน้องเขาหรือครับเนี่ย
แม่ไอเราก็นึกว่าโมโหใครมา
ตบดังเปรี้ยเปรี้ยแบบนี้เนี่ย
งจะสะอาดน่าดูครับ

คนสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้เช็ดรถล้างรถแนะนำให้ไปทำอาชีพอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือ ขายโรตีมันซะเลยผมว่าน่าจะตีแป้งโรตีน่าจะเก่งนะ
ควงแป้งเนี่ยโอ้โห ลีลาเด็ดขาดจริง
แบบนี้เจอที่ไหนจำได้แน่นอนถูกต้องธรรมดาโลกไม่จำบอกแล้ว
มีแต่เรื่องแปลกเท่านั้นมีให้ดูในช่วงแรก
งั้นย้ำถึงเรื่องของประเด็นไลน์ในวันนี้
ค่ะเรื่องแปลกอะไรที่คุณผู้ชมเคยเจอคะ
แปลกยิ่งกว่าที่เรานำเสนอหรือเปล่า
ส่งไลน์มาพูดคุยกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีส่งฟรีไม่เสียสตังค์จ้ะ
ต้องครับเอาล่ะช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะครับ
ในวันนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์
คุณผู้ชมจะได้เจอกับอะไรบ้างไปดูกันหน่อยนะฮะ
แน่นอนค่ะเราจัดอันดับต้นไม้แปลกมาให้คุณผู้ชมได้ดู
ได้ส่องกันแบบนี้เลยนะคะเรียกว่าคัดมาแล้ว
เพราะแต่ละที่มีความศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบมานักต่อนักกันเลย
เอาล่ะพักเรื่องแปลกแล้วไปกินกันดีกว่า

เดี๋ยวจะไปตลอดกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาแท้เลยนะครับ
การันตีความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นมากว่าสี่สิบปี

น้ำลายสอแล้วน้ำลายมาน้ำลายมาน้ำลายใหญ่น้ำลายใหญ่

เดี๋ยวได้ดูเต็มในช่วงหน้าครับ ค่ะ